คนร้ายสองคนบุกเข้ามา

แต่มีทองด้วยนะมีทองติดตัวอยู่
คนร้ายบุกเข้ามามาพร้อมมีดอะ

ทำไมอุกอาจขนาดนี้คุณผู้ชมฮะ

พ่อพยายามห้ามปกป้องลูกสาวอะ
พ่อก็โดนเฉาะ พ่อก็โดนเข้าไป
สาหัสทั้งคู่ครับคุณผู้ชม โอ้ไอ้นี่

อีกคนถือสปาต้ายาวฟุต
หนึ่งพี่เบิร์ต ยาวฟุตหนึ่งพี่น้ำแข็งกระหน่ำฟันพ่อลูกสาหัส
วงจรปิดถ่ายไว้ได้หมดเลยครับคุณผู้ชมฮะ ลูกสาวเนี่ยตอนแรกก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
ไม่ได้ทันตั้งตัวคนร้ายปรีเข้ามาด้านข้างไงแล้วง้างฟันง้างฟันเลย
คนเป็นพ่อพยายามยื้อแย่งต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ไหวคุณผู้ชม
คนร้ายมันกระชากสร้อยทองของพ่อเนี่ยแล้วก็หลบหนีไปทำให้
สาวธัญญาธรอายุสี่สิบสามปีคนนี้เป็นลูกสาวนะเจ็บที่แขนขวา
และใบหูขวาของเธอโดนมีดฟันห้อยเลยครับ
เกือบขาด ส่วนคนเป็นพ่ออย่างพ่ออเนกอายุหกสิบหกปีเจ้าของร้านนี่แหละ
ก็โดนฟันเข้าไปหลายแผลที่หัวครับ พลเมืองดีรีบช่วยเหลือทั้งคู่ ครับ
เลือด ดู กองเลือดในร้านอะ เนี่ยจุดนี้เลยอะ
ที่พ่อลูกเขานั่งกันพลเมืองดีก็พาทั้งคู่ส่งโรงพยาบาล
มหาชัยสองครับตำรวจสพโพแก้วสอบสวนทราบว่าคนร้ายเนี่ย
เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำแดงอายุสักสามสิบปี
สิ่งที่เขาชิงทรัพย์ไปได้จากพ่ออเนกกับลูกสาวก็คือ
สร้อยคอทองคำหนักหกบาท นี่ฮะทางขวานี่นะ อืม
แล้วก็เลสข้อมือทองคำหนักห้าบาท พระเลี่ยมทองสามองค์อ้อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างดูกล้องวงจรปิดเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ
ต้องชื่นชมพลเมืองดีคุณผู้ชมจะเห็นทางซ้ายล่างนะของจอเนี่ย
ที่เข้ามาช่วยปลาอะไรไม่รู้อะคว้างอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็ไล่จนคนร้ายเนี่ยหนีไปครับไม่อย่างนั้นพ่อลูกคู่นี้อาจจะ
อาการหนักมากกว่านี้ก็เป็นได้ครับยังไงก็ตามขอให้ทั้งคู่ไม่เป็นอะไรมากนะฮะ